ต่อกันที่เรื่องของการอัปเดตราคาข้าวประจำวันกันบ้าง
ทั้งเรื่องของราคาข้าวสารกับข้าวเปลือกคุณผู้ชมครับ
แม้วันนี้ราคาจะเริ่มคงที่แต่ว่าถ้าเกิดว่าย้อนกลับไป
ตั้งแต่เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาจนถึงณวันนี้
ราคาข้าวสารหอมมะลิก็ปรับขึ้นมาแล้ว สี่ บาทต่อกิโลกรัมนะครับ
คุณผู้ชมครับเป็นราคาที่รายงานมาจากด้านของสมาคมโรงสีข้าวไทย
เป็นราคาที่ส่งมาขายนะครับในตลาดของกรุงเทพมหานคร
คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าจะมีราคานั้นก็เริ่มคงที่บ้างแล้วครับ
เริ่มที่ราคาข้าวเหนียวพิเศษกขหกอีสานใหม่ ห้าเก้า
ราคาที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกบาทห้าสิบ ปรับตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยขึ้นมา หนึ่งบาท
ต่อกิโลกรัม ข้าวหอมมะลิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบแปดถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ปรับขึ้นไป สาม บาทถึง สี่ บาทต่อกิโลกรัมตั้งแต่ต้นเดือน
ข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ราคา สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์ถึง สิบเอ็ดบาทแปดสิบสตางค์ก็ปรับขึ้นไป เจ็ดสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม
บาทต่อตันปรับขึ้นไป หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อตัน
ข้าวเปลือกเจ้าจากจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็รับซื้อราคาตอนนี้คงที่นะครับที่ เจ็ดพันสองร้อย ถึง เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตัน
เช่นเดียวกันกับเรื่องของข้าวเปลือกเหนียวที่อำนาจเจริญ
รับซื้อที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อตันครับ
ตอนนี้ราคาข้าวก็เริ่มทรงตัวในวันนี้
แต่ว่าต้องจับตาดูกันต่อไปเพราะว่าชาวนาอย่างที่ร้อยเอ็ด
ก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าจะมีการนำข้าวเข้าโครงการนี้อย่างต่อเนื่อง
ทำให้ราคานั้นปรับสูงขึ้นได้มากกว่านี้จากต้นเดือนที่ผ่านมาครับ